วันนี้มีความคืบหน้าค่อนข้างชัดเจน
สำหรับกรณีการแย่งสิทธิ์เลี้ยงดูลูก

กับอดีตสามีไฮโซที่เคยมาออกรายการของเรา

วันนี้เนี่ยศาลเยาวชนและครอบครัวกลางบอกว่า
ให้ทั้งสองฝ่ายแบ่งกันดูแลลูก

ขอให้เป็นความลับของภายในครอบครัวนะคะ
เป็นกรณีการแย่งสิทธิ์เลี้ยงดูบุตรซึ่งเป็นลูกคนโต

ก็ไปกับทนายความไปกับลูกคนเล็กนะคะ

ไปสารในครั้งนี้เนี่ยไปฟังคำสั่งสารค่ะ
กรณีที่มีหมายเรียกนายสุวิชาลีนุตพงศ์อดีตสามี
ให้ไปพบพร้อมให้ส่งตัวลูกสาวคนโต
ที่นายสุวิชารับตัวไปจากโรงเรียน

ก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าห้องพิจารณาคดี
ว่าสาเหตุที่พาลูกสาวคนเล็กไปสารด้วย

เพราะว่าไม่เจอกันมาสามสัปดาห์แล้ว
วันนี้จะขอรับลูกไปดูแลก่อน
ส่วนการเจรจาเรื่องการเลี้ยงดูลูก

เดี๋ยวขอเจรจาขอคุยอีกครั้งเก้าพฤษภาคม
ซึ่งเป็นวันที่สารนัดครั้งแรก
ตามที่ฝ่ายชายยื่นฟ้องขอจดทะเบียนรับรองบุตร
และถอนฟ้องอำนาจปกครองลูกของผู้เป็นแม่ค่ะ

นายสุวิชาเนี่ยก็เดินทางมากับนายวิเชียร ลีนุตพงศ์
ซึ่งเป็นบิดาพร้อมกับทนายความในช่วงประมาณสัก แปดโมงสามสิบ นาทีเพื่อเตรียมนำลูกสาวคนโตมาส่งคืนให้ตามคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวของศาล โดยนายวิเชียร
ก็คือคุณพ่อของอดีตสามีคุณปแก้วเนี่ยนะครับ
เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าวันนี้เนี่ยพาหลานสาวคนโตมาด้วย
ตั้งใจจะนำมาส่งคืนให้กับคุณแม่
ก็คือคุณปแก้วตามคำสั่งของศาล
แต่หลานร้องไห้ไม่ยอมลงมาจากรถ
เกลี้ยกล่อมอยู่นานกว่าสองชั่วโมงจึงจะยอม
และยังคงร้องไห้ไม่ขอเจอหน้าพ่อและแม่
ยอมให้เพียงแค่นางสาววิชุดาลีนุตพงศ์

ซึ่งเป็นป้าพาลงมาจากรถได้คนเดียวเท่านั้น
พร้อมกับบอกด้วยว่าวันนี้เนี่ยครอบครัวทำใจแล้ว
เพราะทำอะไรไม่ได้จริงก็คงต้องให้แม่ดูแลลูกต่อไป
ทีนี้มาดูในขั้นตอนของการพิจารณาคดีของทางศาลหน่อย
ผ่านไปครึ่งวันก็ยังไม่เสร็จค่ะ
นางสาวมริกาก็ได้พบหน้าลูกสาวคนโต
แต่ว่ายังอยู่ระหว่างการเจรจาข้อตกลงเรื่อง
จำนวนวันเวลาที่จะดูแลลูกในแต่ละสัปดาห์นะคะ
ศาลท่านก็เลยนัดทั้งคู่ไกล่เกลี่ยอีกครั้ง
บ่ายสองครึ่งอดีตสามีก็ยื่นคำร้องขอคัดค้านคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
และการไต่สวนฉุกเฉินแต่ศาลท่านยังไม่พิจารณาเพื่อให้ทั้งพ่อและแม่ได้ไกล่เกลี่ย
เพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกนั่นเองจนเวลาผ่านไปกว่าแปดชั่วโมงค่ะ
หลังจากศาลเรียกทั้งสองฝ่ายมาชี้แจงต่อหน้าศาลแล้วก็เรียกลูกสาวคนโตเข้าไปคุยหลายครั้ง
ศาลพิจารณาแล้วก็เลยยกคำร้องคัดค้านของฝ่ายชายทั้งคัดค้านการขอคุ้มครองชั่วคราว
และคัดค้านคำร้องขอไต่สวนฉุกเฉินภายใต้เงื่อนไขว่าให้ทั้งสองฝ่าย รวมถึงญาติ
งดการโพสต์ข้อความให้ร้ายซึ่งกันและกันผ่านสื่อโซเชียล และห้ามให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนทุกกรณี
นี่เป็นคำสั่งสารเลยนะคะและมีคำสั่งให้ทั้งสองฝ่ายดูแลบุตรร่วมกัน
ซึ่งฝ่ายชายได้ส่งลูกสาวให้อยู่ในความดูแลของนางสาวมะลิกาแล้ว
ส่วนข้อตกลงและเงื่อนไขศาลขอให้เป็นความลับของครอบครัว
ซึ่งจะมีการเจรจากันอีกครั้ง เก้า พฤษภาคมนี้ ในคดีที่ฝ่ายชายยื่นฟ้องขอรับรองบุตร
และฟ้องถอนอำนาจปกครองลูกของผู้เป็นแม่ค่ะ